เรื่องปัญหาโลกแตกและเป็นปัญหาคลาสสิกของเพื่อนบ้านคือการจอดรถขวางหน้าบ้านกัน
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทางกฎหมายเองเนี่ยเขาบอกว่ามีความผิด
คือถ้าเราไปจอดรถขวางหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน
อันนี้ถือว่าเราไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญ

แล้วถ้าไม่ได้จอดรถขวางหน้าบ้านเพื่อนบ้านอะ

แต่จอดกินเลนหนึ่งเลนแบบนี้ได้หรือเปล่า
คือเราไม่ได้จอดธรรมดานะคะ
กางกันศาสตร์เอากระถางต้นไม้ใหญ่โตมาวาง
คือประหนึ่งว่าซื้อพื้นที่หน้าบ้านเอาไว้แล้วยังไงอย่างนั้นเลยอะ
เหมือนมีทางเท้าที่ล้ำเข้ามาตรงถนนหน่อยหนึ่งใช่ไหม

ก็คือหนึ่งเลนอะหลังจากที่มันเป็นเหมือนถนนสองเลนที่สวนกันได้
เขาบอกว่าถนนในหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ

แต่เพื่อนบ้านรายนี้คือจอดอย่างนี้เลย
ทำให้เพื่อนคนอื่นเขาเดือดร้อนมากเวลาจะขับรถเข้าออกทีก็ลำบาก
เห็นบอกว่ามีการแจ้งสำนักงานเขตไปสามครั้งแล้ว
ไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
พิกัดอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ
เราส่งคุณไกด์ธนากรลงพื้นที่ไปค่ะ
ลักษณะบ้านอย่างที่เห็นเลยเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นติดกันนะ
ถนนหน้าบ้านกว้างสี่เมตรบ้านที่ถูกร้องเรียนก็อย่างที่เห็นนะคะ
จอดรถกินพื้นที่มาหนึ่งเลนวางกระถางต้นไม้ลุกล้ำออกมาบนถนน
ติดผ้าใบกันสาดยื่นออกมาด้วย เราได้คุยกับผู้ร้องเรียนนะคะ
ที่อยู่บ้านหลังติดกันเขาบอกว่าเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สองปีแล้ว
ช่วงแรกมันก็ปกติดีนะแต่พอเขาเข้ามาอยู่ได้สองเดือน
เพื่อนบ้านก็เริ่มออกอาการค่ะเอารถยนต์มาจอดทุกวัน
กลายเป็นที่จอดประจำไปแล้วเคยร้องเรียนสำนักงานเขตมีนบุรี
ครั้งแรกสำนักงานเขตก็มาเตือนก็ไม่จอดไปสองเดือน
หลังจากนั้นจอดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเอาผ้าใบมากันแดดด้วยนะคะ
ถามว่าส่วนตัวเคยพูดคุยกับเพื่อนบ้านในเรื่องนี้ไหม
เขาบอกว่าก็ไม่ได้คุยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ เขามองว่าเป็นเรื่องสามัญสำนึกของคนค่ะ
เพราะทุกบ้านก็มีรถจอดหน้าบ้านเหมือนกันแต่ไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่ส่วนรวมขนาดนี้
แล้วก็บอกเมื่อวานได้ยินเสียงเหมือนคนยิงปืนแก๊ปที่หน้าบ้านเหมือนข่มขู่ด้วย
เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้สำนักงานเขตช่วยแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังหน่อยได้ไหม
เราจอดตรงนี้มันไปข้างบ้านเขาออกลำบากไหม
บ้านตรงข้ามออกลำบากไหมคือมันน่าจะคิดได้ด้วยตัวเอง
มองว่าเป็นเรื่องสามัญสำนึกใช่ครับมันเป็นสามัญสำนึกของแต่ละคนเลย
ผมเคยร้องเรียนเรื่องเรื่องจอดรถอย่างเดียวเลยนะครับ
ประมาณสามรอบแล้ว เขาก็มามาดูแต่ว่าก็ก็ยังเหมือนเดิม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย เขาไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วก็คือเขาก็ ไม่ได้ขวางหน้าบ้านเรา
ก็อยากให้เขตจริงจังหน่อยครับจริงจังนิดนึงคือ ต้องมีบทลงโทษจริงจังอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าถ้าถ้า หละหลวมอะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
ทีมข่าวก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านคนอื่นแถวนั้นนะคะที่เป็นบ้านเยื้องฝั่งตรงข้าม
ก็บอกว่าเอาจริงนี่ดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านหลังที่ถูกร้องเรียนอะ อืม
จอดแย่กว่านี้อีก คือปัจจุบันนี้เนี่ยล้ำมาเลนหนึ่งใช่ไหมคะ เหรอ
แย่กว่านี้นี่ยังไง ขวางถนนเหรอนี่มันแทบจะครึ่ง ก็ก่อนหน้านี้
นั้นก็เกินไป แต่ก่อนหน้านี้ที่ว่าแย่กว่านี้ก็คือล้ำออกมาถึงแบบอีกเลนนึงอะ เออ
ก็เกือบจอดกลางถนนแล้วอะ คือเขาบอกทั้งซอยเนี่ย
มีคันนี้คันเดียวที่เป็นแบบนี้ เป็นคันเดียวจริงที่เป็นปัญหา อืม
จะออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยต้องหันหัวรถไปท้ายซอยแล้วถอยออกถามว่าได้คุยกับเขาไหม อืม
เพื่อนบ้านก็บอกไม่กล้าคุยอะไม่อยากมีปัญหา
ส่วนไอ้เรื่องปืนแก๊ปอะเมื่อวานเขานั่งเย็บผ้าอยู่หน้าบ้านได้ยินเหมือนกัน
ทีมข่าวเราก็เลยประสานไปที่สำนักงานเขตมีนบุรีเลยนะคะว่าให้มาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้หน่อย
ผู้อำนวยการเขตมีนบุรีมาด้วยตัวเองเลยค่ะทีนี้ครับ
แล้วก็เชิญญาติเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของรถอะ
มาพูดคุยทำความเข้าใจเพราะว่าตัวเจ้าของบ้านไม่อยู่
ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าก็จะไล่ปฏิบัติการจากเบาไปหานัก
คือขอความร่วมมือก่อนคือคุณจะจอดรถหน้าบ้านก็ได้แหละ
แต่คุณต้องจอดชิดบ้านให้มากที่สุดแล้วก็ลื้อสิ่งกีดขวางที่ล้ำออกมา
ไม่ว่าจะเป็นกันศาสตร์ผ่าใบกระถางต้นไม้หรืออะไรก็ตาม ถ้าเกิดสมมุติว่าเตือนแล้ว
ขอความร่วมมือแล้วคุณไม่ทำตามเดี๋ยวจะบังคับใช้กฎหมายแหละ
อันดับแรกเลย การอยู่ในสังคมร่วมกันโดยเฉพาะหมู่บ้านจัดสรร
หรือหมู่บ้านที่เป็นกึ่งจัดสรรเนี่ย นะครับเพื่อนบ้านสำคัญที่สุดนะครับ
ถ้าเรามีอะไรที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือพูดคุยกันได้นะครับ
และและเราเราเป็นเจ้าของบ้านก็ต้องพิจารณาว่าต้องไม่ไปอะไรไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขา
ใช้ในพื้นที่ที่เราสมควรใช้ตามกฎหมาย ถนนในเมื่อไม่ได้ออกข้อบังคับห้ามจอดรถ
มันก็สามารถจอดได้แต่ว่ามันจะจอดแช่ไประยะยาวเนี่ยมันก็คงไม่เหมาะสม
วิธีนี้เดี๋ยวจะขอความร่วมมือเขาก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องพุ่มไม้ที่ลุกล้ำยื่นออกมาที่เขตถนนสาธารณะนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตตัดเล็มกิ่งไม้ที่ยื่นออกมา
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แล้ว

คือตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพื้นที่บ้านของคุณ

ใช่ไหม เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยตรงประตูรั้วเนี่ยเห็นไหมที่เป็นร่องเนี่ย
นี่คือท่อปลาปลา มันเป็นหน้าบ้านของคุณก็จริงนั่นแหละ ใช่ท่อระบายน้ำ
แต่ แต่มันไม่ใช่ที่ของคุณ มันไม่ได้อยู่ในโฉนด ไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลนะ อื
คุณก็ไปล้ำสิทธิของคนอื่นไม่ได้ แม้จะเป็นกำแพงบ้านคุณเป็นหน้าบ้านของคุณ ค่ะ
ในขณะเดียวกันคนอื่นก็ไม่สามารถมามาขวางมาลุกล้ำสิทธิของคุณได้เหมือนกัน
ใช่เนี่ยลองดูรถสองคันข้างหลังทางขวามือพี่อุ๋ยเขาจะจอดชิดตัวบ้านมากเลย
คือแปลว่าทุกคนก็จอดรถหน้าบ้านตัวเองเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาไม่ได้ล้ำออกมา
มันยังเหลือเนื้อที่อีกประมาณแบบเกือบครึ่งหนึ่งของเลนหนึ่งอะ
คือคนที่ร้องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ปฏิเสธ หลายบ้านก็มีรถแล้วที่จอดรถในบ้านตัวเองก็ไม่พอ เออใช
แต่ก็จอดกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ตรงไหนที่คิดว่าโอ้โหมันล้ำเกินไป แบ่งแบ่งกันใช้อะถนนน่ะ
ว่าพอมาจอดคู่กันสองบ้านแล้วมันช่องไฟไม่พอบ้านอื่นผ่านไม่ได้เนี่ย
ตรงนี้ลำบาก ตรงนี้ลำบาก ใช่ค่ะ